ไปหาของดีของอร่อยที่ว่าดียังไง
อร่อยดีอร่อยดีแล้วยังไงไม่พอ
ดีต่อกระเป๋ามันราคาถูก
ข้าวแกงแค่สิบบาทอยู่ที่อุดรธานี
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ร้านนี้ครับเห็นไหมตัวเบลอ

สิบบาทคือขายอะไรข้าวแกงเหรอ?
ใช่ครับแล้วเขาเขียนตัวสิบบาทตัวเบลอเทอร์

แต่คนแถวนั้นเขาคุ้นชินกับร้านนี้ว่า

เอาร้านนี้อยู่ริมถนนศรีชมชื่น
ด้านหลังเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานี
เพิ่งจะเปิด เปิดร้านเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ
นี่ฮะเจ้าของร้านคุณนัฐกรทองวิเศษ เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้อ่ากะหล่ำ น้ำปลาเกาเหลา
ครอบครัวเนี่ยอาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็รับจ้างทำข้าวกล่องส่งให้โรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
ส่วนตัวเขาเองทำงานบริษัทเอกชนกระทั่งเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วคุณพ่อติดโควิด
ตอนนั้นก็หาสถานที่รักษาบอกเลยว่ายากมาก
แล้วก็พอดีมีรุ่นพี่แนะนำให้คุณพ่อมารักษาตัวที่จังหวัดอุดรธานี
เขาก็เลยพาคุณพ่อมารักษาตัวที่นี่จนอาการดีขึ้น
จากนั้นครับเขาก็มองหาทำเลเปิดร้านอาหารเพื่อขายข้าวแกงมาลงตัวที่ตรงนี้นี่แหละครับ
สุดท้ายเลยเปิดร้านขายข้าวแกงราคาถูกเพียงอย่างละ

ซึ่งแต่ละวันก็จะมีกับข้าวให้เลือกนะมากกว่าสิบสองเมนู
อะไรบ้างอะแกงเขียวหวานไข่พะโลกะเพราไก่ลาบไก่
ส่วนข้าวสวยเนี่ยต้องเป็นข้าวสวยหอมมะลินะครับ

จานหนึ่งก็สิบบาทแบบนี้คุณผู้ชมสามารถตักข้าวได้
ไม่อั้นอันนี้คือมนต์เสน่ห์ของเขา

ตักให้เต็มที่กินให้เต็มคราบ

อะร้านเนี่ยเปิดบริการทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสอง
ทางร้านนะครับเขาใจดีมากแล้วผมชื่นชมจริง
เพราะว่าเขาแบ่งปันแบ่งปันอาหารให้กับผู้ด้อยโอกาส
อย่างเช่นคนไร้บ้านคนพิการเนี่ยมาขอทานได้ฟรี
บอกเลยนะครับว่าร้านนี้ไปทานเถอะครับ
สบายกระเป๋าและอิ่มท้องและใครที่แบบว่าไม่มีจริงนะ

ทานฟรีได้ด้วยอะ โอ้ พอช่วยเหลือเนอะ
ขนาดว่าแบบขายประหยัดแล้วยังช่วยให้กินฟรีอีก
เศรษฐกิจอย่างนี้ข้าวแกงอย่างละสิบบาท
คุ้มนะ แล้วน่ากินด้วยนะชื่นชมชื่นชม

ได้ถ้ามีโอกาสไปไงเลี้ยงนะ เลี้ยง
สิบบาทเอง ใช่ เตือนแล้วนะว่าต้องเลี้ยง